ทุกผู้ชมครับที่ปฐุมธานีปีนี้ก็หนักนะครับ ค่ะ
เมื่อวานนี้นายกอบจปทุมธานีบิ๊กแจ๊สพลตำรวจโทคำนวณวิทย์ทูปกระจ่าง
ก็ออกไปเยี่ยมชาวบ้านดูสิพื้นที่ปทุมธานีเห็นไหม
แล้วเมื่อวานฝนก็ตกหนักด้วยนะนี่ชุมชนวัดสุราชรังสรรค์นะครับทุกผู้ชมครับ
ทีนี้พอไปถึงบ้านหลังนึงเนี่ยนะฮะ อยู่ที่ตะบนคลองควายนะครับ
อำเภอสามโคกนะฮะชุมชนวัดสุราชรังสรรค์ เป็นชุมชนติดแม่น้ำเจ้าพระยาน้ำท่วมสูงครับ
บ้านหลังนี้นะฮะเลขที่สิบทับหนึ่งเนี่ย มีคุณพ่อคุณแม่อยู่ชั้นสองนะ
ลูกชายเนี่ยนะฮะคุณพ่อคุณแม่บอกเห็นบอกจะลงไปขนของหนีน้ำข้างล่าง
แล้วหายไปเลยสามสี่วันแล้ว เข้ามาถึงพบว่าเขาเสียชีวิต
ลอยน้ำอยู่ที่ชั้นล่างของบ้านนะฮะ นี่ครับทุกผู้ชมครับ
คือต้องขออนุญาตเบลอไว้หน่อยนะนี่คือแขนนะครับ
แขนของเจ้าของบ้าน ค่ะ
คุณชุมพลการเจริญอายุห้าสิบเอ็ดปีนะครับทุกผู้ชมครับ
ลอยอยู่ในน้ำที่ใต้ถุนบ้านติดกับนี่ฮะสิ่งของต่างที่อยู่ที่ตรงบ้านตรงนี้ฮะ
เพื่อนบ้านบอกว่าคุณชุมพลเนี่ยหายตัวไปตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมนะ
วันนั้นฝนตกหนักแล้วน้ำขึ้นสูงมาก
ก็รู้แค่ว่าคุณชุมพลเนี่ยเขาจะลงมาขนของหนีน้ำ
แล้วหายไปเลยหากันไม่เจอ ญาติญาติก็ตามหาก็หาไม่เจอ
จนวันนี้เจ้าหน้าที่มานายกอบจมา
เขาก็เนี่ยสำรวจพื้นที่ดูไปดูมาเอ้า แขนใคร
คือถ้าไม่มีใครลงพื้นที่ไปช่วยไปดูก็ไม่ทราบเลยนะคะ
ใช่คุณเขียนมาสอน คาดว่าช่วงที่มาขนของอาจจะถูกไฟดูดไฟรั่วหรือเปล่า
เพราะชั้นล่างเขาจะมีปลั๊กไฟอยู่ด้วย
ทีนี้ก็ไม่มีใครช่วยก็ไม่มีใครเห็นฮะ
ก็เลยเสียชีวิตอยู่ในน้ำที่ใต้ถุนบ้านตรงนี้นะฮะ

ท่านผู้ชมฮะบ้านหลังนี้เนี่ย
ผู้ตายเนี่ยเขาอยู่กับคุณพ่อคุณแม่คุณพ่ออายุแปด
คุณแม่อายุเจ็ดสิบแปดน่าอยู่บนชั้นสองข้างบนเนี่ยฮะ
คุณแม่บอกนี่อยู่บนชั้นสองเนี่ยรอน้ำลดนะถึงจะลงไปได้ ก็รู้แค่ว่าลูกชายอะลงไปย้ายของชั้นล่าง ค่ะ
นี่เห็นไหมนี่ถ้าบ้านจะเป็นอย่างนี้นะ ชั้นหนึ่งนี่ แต่อยู่ไม่ได้ชั้นหนึ่ง
คุณพ่อคุณแม่ไปอยู่ชั้นสองอายุแปดสิบกับเจ็ดสิบแปด นี่ศาลพระภูมิเห็นไหม
ทีนี้คุณชุมพลเนี่ย ลูกชายลงไปย้ายของชั้นล่าง ซึ่งคุณแม่บอกว่านี่ไม่รู้เลยนะเนี่ย
ว่าเขาหายไปไหนก็ยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะทำไม ลงไปย้ายของแล้วหายไปเลย
ถามญาติญาติญาติญาติก็หากันไม่เจอ จนกระทั่งมาเจอเอ้าเสียชีวิตอยู่ที่ชั้นหนึ่งอะที่ใต้ถุนบ้านนี่แหละ
เขาทำอะไรตอนนั้น ข้างหลังนะตรงนั้นมันมีตู้อยู่สองใบ ตู้เซฟใบหนึ่งแล้วก็ตู้ยืนใบหนึ่ง ค่ะ
เข้าไปเก็บเกือบอะไรเขาทำอยู่คนเดียวเขาดีด้วย ดีด้วย เสื้อซักผ้าให้เสร็จ อ่าอ่า ค่ะ
คุณแม่คาดว่าลูกชายอาจจะเป็นลมแล้วก็จมน้ำเสียชีวิตไปหรือเปล่า ค่ะ
แต่เจ้าหน้าที่คาดว่าอาจจะเป็นไฟดูดไฟรั่ว แล้วก็ถูกไฟช็อตจนเสียชีวิตนะฮะ
วันนี้หลานของผู้ตายก็เปิดบ้านให้เราเข้าไปสำรวจดูนะครับทุกผู้ชมครับ
ได้คุยกับกำนันในพื้นที่ด้วยนะฮะกำนันบอกว่าก่อนที่จะเจอศพกันเนี่ย
ความจริงก็ได้รับแจ้งเหตุแล้วล่ะว่าเจ้าของบ้านเนี่ยนะคุณชุมพลเนี่ยเขาหายไป
หายังไงก็หาไม่เจอ จนมีชาวบ้านมาบอกได้กลิ่นแบบเหม็นผิดปกตินะ
จังหวะนายกอบจก็มาแจกสิ่งของช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่พอดี ค่ะ
ก็เลยมาดูกัน พบว่าตอนที่มาเอาร่างคุณชุมพลออกมาจากจุดที่เจอเนี่ย
มีคนเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยถูกไฟไฟดูดด้วยนะฮะมันมีไฟรั่วอยู่นะฮะ
ก็เลยคาดว่าน่าจะเป็นไฟรั่วครับ ตอนนี้ทางญาติญาติเองก็ได้รับศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลแล้วนะครับ
ที่วัดสามัคคีธรรมนะฮะจะชาปนกิจวันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้นะครับ